สำหรับตำรวจคอฝหรือว่าตำรวจควบคุมฝูงชน
บางนายต้องบอกบางนายนะไม่ได้ทั้งสังกัดนะฮะ
นายที่ก่อพฤติกรรมแบบนี้ครับ
เมาแล้วก็กร่างไปลวนลามพนักงานสาวของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
จนกระทั่งชายหนุ่มซึ่งเป็นพนักงานคนอื่นของร้านนะ
พี่เมาแล้วเนี่ยพี่ก็กลับไปเถอะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมนะ
ย้อนกลับมาต่อยพนักงานควงมีดมาพังร้านอาหารซะเละเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะวงจรปิดในร้านบ่อตกกุ้งทุ่งหลวงที่ตำบลเมืองง่า เมืองหง่า
เหมืองหง่านะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ
บันทึกเหตุการณ์พนักงานในร้านกำลังชกต่อยกับชายใส่เสื้อแขนยาวสีขาว
ซึ่งเป็นลูกค้าที่หน้าลานเบียร์ของร้าน
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้มานั่งดื่มจนเมาไม้

ต่อมาได้มีกลุ่มชายอีกสี่คนออกมาช่วยกันห้ามปราม
แล้วก็พาลูกค้าชายคนนี้นะฮะที่เมาเละเลยนะฮะ
ทราบชื่อก็คือนายหานออกจากร้านไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึกของวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ
ก่อนเกิดเหตุต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังก่อน
ว่านายหานซึ่งเป็นลูกค้าของร้าน
ก็มานั่งดื่มกินที่ร้านจนถึงเวลาร้านปิด

เขาไม่ยอมกลับฮะก็เลยได้มาขอนั่งดื่มต่อกับพนักงาน
พนักงานก็บอกพี่ถ้าพี่อยากดื่มพี่ก็ดื่มของพี่ไปนะ
พวกเขาก็พักงานแล้วเขาก็กินข้าวกินปลากันก่อนจะเลิกงานนะ
ทำความสะอาดร้านเก็บขวดเก็บอะไรทั้งหมดแล้วนะฮะ
แต่หลังจากนั้นปรากฏว่าลูกค้าชายคนนี้เริ่มเมาหนักนะคุณนะ
เริ่มเมาหนักจนกระทั่งได้พูดจาลวนลามพนักงานสาว
พนักงานชายคนอื่นเริ่มไม่พอใจนะครับ
ก็พามาตักเตือนตรงนี้จนเกิดเหตุการณ์เถียงกันทะเลาะกัน

จากนั้นพนักงานชายบางคนก็รีบพาลูกค้าชายคนนี้ออกจากร้านไป
ทั้งหมดทั้งมวลก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
แต่ทีนี้มันเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งตอนตีห้าตอนตีห้าเช้ามืดเลยนะฮะ
นายหานลูกค้าชายคนนี้ ย้อนกลับมาอีกครั้ง
นี่ใส่เสื้อใหม่แล้วเสื้อผ้าใหม่แล้วแต่เขาย้อนกลับมาพร้อมกับนำก้อนหินขนาดใหญ่คว่าง
ใส่รถยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านจนกระจกรถแตก
แล้วก็ยังเอามีดตัดย่ายาวกว่าหนึ่งเมตรฟันรถยนต์คันนี้จนพังเสียหาย
ไม่ได้พังคันเดียวนะคุณเขาเดินไปฟันอีกคันนึง
รวมเนี่ยเสียหายสองคันฮะ แล้วก็ยังไปฟันกระจกห้องน้ำ
กระจกห้องครัวและข้าวของอื่นของร้านเนี่ยเสียหายจำนวนมากนะครับ
ขณะนั้นเจ้าของร้านและพนักงานที่นอนเฝ้าร้านอยู่ก็ไม่กล้าออกมา
ทีนี้ฮะหลังเกิดเหตุการณ์ก็แจ้งตำรวจสพเมืองลำพูนมาระงับเหตุนะครับ
ระหว่างรอตำรวจมาผู้ชายคนที่ก่อเหตุนี้ก็โบกรถ
แล้วก็หาเรื่องชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าร้านตรงนี้

เมื่อตำรวจลำพูนมาถึงนะครับนายหานก็อ้างตัวว่าเขาก็เป็นตำรวจเหมือนกัน
เป็นตำรวจควบคุมฝูงชนหรือว่าคอฝประจำอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วเขายังอารวาสต่อนะฮะด่าทอตำรวจสพเมืองลำพูนที่มาระงับเหตุนะครับ
โอ้โหด่าไปด่ามาจนเช้าคุณนะกระทั่งตำรวจได้เบอร์โทรศัพท์
ก็แจ้งพ่อแม่ของผู้ก่อเหตุให้มาช่วยเจรจาก่อนที่จะให้พาลูกชายเนี่ยกลับบ้านไปก่อน
วันนี้ทีมข่าวของเรานะฮะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปพบกับเจ้าของร้านบ่อตกกุ้งตรงนี้ก็คือพี่ศักพลเข็มครุฑนะฮะ
พี่เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สพเมืองลำพูนนะครับ
พอทราบภายหลังว่านายหานเป็นตำรวจคอฝตำรวจควบคุมฝูงชน
เขาก็ไปเช็คไปตรวจดูเฟซบุ๊คของนายหานซะหน่อยสิ
ก็พบว่าเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะฮะ
นายหานก็โพสต์ข้อความในธรรมนองที่ว่า เวลามาร้านเหล้าชอบดูความ
ขออภัยคุณผู้ชมใช้แบบนี้ชอบดูความชิบหายธาตุแท้ของคนจังหวะ
สนุกจัดแต่กูไม่มองชอบดูเฉยนะฮะนี่ที่เขาโพสต์ไว้อะไรแบบนี้นะคุณนะ
ซึ่งเจ้าของร้านบ่อตกกุ้งบอกว่าก็ไม่รู้ความหมายว่าเขาสื่อถึงอะไรนะ
แต่ไอ้ที่แน่ชัดก็คือถ้าคุณเป็นตำรวจจริงก็ไม่ควรจะกลาง
ควรจะทำแบบนี้แทนที่จะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชน
แต่กลับทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับ
วันนี้ตำรวจสพเมืองลำพูนได้เรียกนายสักขพลเจ้าของร้านบ่อตกกุ้งเนี่ย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและความเสียหายเนี่ยนะครับ
พี่เขาพาให้เรามาดูตรงนี้คุณกระจงกระจกรถแตกหมดเลย
แล้วก็ทรัพย์สินต่างในร้านก็เสียหายนะฮะ
พอเมาหลุดสติตอนที่เกิดเรื่องแล้วเขาก็บอกผมเป็นกูเป็นตำรวจอะไรก็พูดไปเรื่อยนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจที่ไหนนะครับแต่ก็มารู้ทีหลังว่าอ๋ออยู่กรุงเทพนะครับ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
ในส่วนฐานะผู้ประกอบการพอเจออย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
คือผมรู้สึกว่ามันทำเกินกว่าเหตุนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเรื่องกับคนเนี่ย
ก็มาลงกับข้าวของทรัพย์สมบัติของร้านอย่างนี้ครับ
มันคนละส่วนกันครับก็คือทำอะไรก็น่าจะคิดก่อน

เออเนี่ยนะฮะทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนนะ
ก็เปิดเผยถึงกรณีนี้เหมือนกัน
บอกว่าหลังจากที่ได้รับรายงานแล้วก็มีการตรวจสอบนะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริงคุณ
เป็นตำรวจควบคุมฝูงชนหรือว่าคอฝอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วก็ได้กลับมาบ้านที่ลำพูนแล้วมาก่อเหตุในร้านอาหารแห่งนี้
เบื้องต้นได้ทำการสอบสวน
และรายงานไปยังต้นสังกัดถึงผู้บังคับบัญชา
ของตำรวจคอฝนายนี้แล้วนะครับ
ดังนั้นทีมข่าวของเราเมื่อเช้านี้โทรไปสอบถามกับใครรู้ไหมครับ
สอบถามกับผู้บังคับการกองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชน

เป็นผู้บังคับบัญชาในการดูแลตำรวจคอฝทั้งหมดนะฮะ ค่ะ
ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ก็ได้รับการยืนยันเหมือนกันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นตำรวจใต้บังคับบัญชาจริง
แต่ว่านายหานผู้ก่อเหตุอยู่ในช่วงลาป่วย
ขณะนี้ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้ว
แม้ว่าจะลาแล้วก็จะกลับมาทำงานอีกที
วันที่ต้นเดือนมีนาคม

แต่ว่าคือทางผู้บังคับบัญชาบอกว่าจริงคือความเป็นตำรวจมันอยู่กับตัวอยู่แล้ว

ใช่ฮะถึงลาก็ตามนะฮะแต่ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่จะมาทำงานจะเรียกสอบ
แต่ทีนี้ถ้าจะเรียกสอบตอนไหนเรียกได้เลยนะฮะสอบสวนทางวินัย
แต่ขอให้ทางตำรวจของลำพูนเขาทำคดีไปก่อน
เพราะว่ามันกลายเป็นคดีอาญาไงคุณนะ
ฟังเสียงผู้บังคับบัญชาของคอฝนายนี้นะฮะ
คือเขาอยู่ระหว่างลานะครับเขาเป็นเอ่อลาป่วยถึงวันที่สามมีนา
เท่ากับว่าอย่างนี้ก็ไม่ผิดวินัยเหรอคะ?
ไม่ใช่ครับก็ผิดเป็นตำรวจมันมันติดตัวอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องการดำเนินการทางวินัยเนี่ยก็ทางภูมิกับอารักขาหนึ่ง
ก็ได้ อยู่ระหว่างตั้งกรรมการสอบสวนดำเนินการทางวินัย
ในฐานะผู้บังคับบัญชาอยากจะบอกอะไรไหมคะ
กับสังคมในสิ่งที่ลูกน้องเรากระทำผิด
ก็คือต้องกราบขอโทษประชาชนนะฮะแล้วก็สังคม
ที่มีผู้ใต้บัญชาไปกระทำผิดนะครับ

ผู้บังคับบัญชาในการเรียกตรวจสอบนะฮะ ค่ะ